ช็อกวงการในเรื่องประกาศข่าวว่าจะแต่งงาน
จะมีผัวเพื่ออะไรพี่
พี่มีผัวทำไม ไม่ใช่อิจฉาความเป็นชะนี อิจฉา
ไม่เคยปรากฏในตัวพี่พี่คิดยังไงจะ
มีผัวถึงขนาดที่พี่เป็นธอมแล้วพี่ไปแต่งงาน
อะไรโดนจิตโดนใจว่าเฮ้ยฉันจะต้องมีงานแต่งงาน เดิมทีชอบผู้หญิง
ทำไมถึงรู้สึกว่าคนนี้ไว้ใจได้

โหเป็นคำถามที่ยากมาก